เดี๋ยวช่วยกันดูแสงไฟประหลาดหน่อยนะฮะ
เป็นแสงไฟที่เกิดขึ้นที่หน้าซุ้มวัดต้นโพศรีมหาโพที่ปราจีนบุรี
ค่ะ ถูกเผยแพร่กันอยู่ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
ของผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อแจ็คศักดานะฮะ อืมไหนไหนไหน
นี่ฮะดูนะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพจอใหญ่กันแล้วกันนะครับ
อยู่ที่อำเภอศรีมโหสดจังหวัดปราจินบุรีนะครับ
เนี่ยเห็นไหม เป็นแสงไฟนะ บอกเป็นแสงไฟ
แต่ถ้าเราดูไกลเผินก็จะเหมือนเอ๊ะอะไรลอยอยู่หรือเปล่า
เออเหมือนเหมือนว่าวเหมือนอะไรปลิว
แต่ลักษณะมันก็ดูมีสีสีเนอะ สีฟ้าฟ้านวลนวลเนี่ยฮะ
ลอยวนไปวนมาอยู่ที่ซุ้มประตูแล้วก็กำแพงวัด
วัดต้นศรีมหาโพนะครับที่อำเภอศรีมโหสถ
จังหวัดปลาจีนบุรีนี่ฮะคือบางครั้งเนี่ย
ลอยลงมาถึงพื้นถนนก็มีนะครับ มีรถขับผ่านเนี่ย
แสงนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะก็ยังเนี่ยเห็นไหมลงมาพื้นถนนอีก ค่ะ
ลงมาพื้นถนนด้วยนะครับลอยขึ้นลอยลงอยู่
จุดที่เกิดแสงไฟประหลาดเนี่ยเกิดขึ้นทางด้านฝั่งรั้วกำแพง
ซึ่งมีอายุมากกว่าสองพันปี นี่เป็นต้นโพที่ใหญ่ที่สุด
แล้วก็เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับลำต้นโดยรอบประมาณยี่สิบเมตร
สูงราวสามสิบเมตรมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้าเมตร
นี่ฮะนี่คือสถานที่จริงนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านในระแวกเนี่ยเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าก็ยังรู้สึกแปลกใจกันอยู่
เพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนอาจจะเป็นดวงวิญญาณหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่า
เพราะว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วเราเราอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วพี่ ก็หลายปีแล้วนะแต่ไม่เคยเห็นแบบนี้สักที ไม่เคยเห็นไหมพอเห็นพอเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงฮะ เรารู้สึกยังไงบ้างตอนที่เราเห็นแล้ว แปลกๆใช่ไหม แต่เราคิดว่าเป็นเป็นอะไรไหมเป็น เพิ่งจะเห็นนี่แหละ มันแปลก ใช่

คลิปดังกล่าวเนี่ยเจ้าวาดเป็นคนถ่ายเมื่อห้าเดือนก่อนนะครับ
หรือเมื่อช่วงพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
ก็ยังปรากฏอยู่ก็เลยเดินออกไปดู

พอกลับเข้ามาอีกรอบดวงไฟปริศนาก็ยังไม่หายไป

สาเหตุที่ไม่นำมาโพสต์ตั้งแต่ตอนนั้น
เพราะครองสมณะเป็นพระพิสุกอยู่
เชื่อตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แต่ลูกศิษย์ที่ทราบเรื่องเนี่ยทุกคนเชื่อ
ก็เลยขอคลิปไปโพสต์เพื่อพิสูจน์แล้วก็หาคำตอบ
นี่นะฮะ เราก็ถามจากท่านเจ้าวาด
หากมองในสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติเนี่ย
คิดว่าจะเป็นเรื่องอะไรท่านก็
นำลูกปัดโบราณ ยุคธารวดี สีม่วง
ธวารวดีสีม่วงนี่มีทั้งทรงกลมแล้วก็ทรงเหลี่ยมเนี่ย
ส่งข้าวต้มมัดด้วย นี่ท่านบอกท่านมีอยู่สิบกว่าเม็ด ค่ะ
นี่นี่ฮะอุ้ยสวยงามเชียว
แล้วก็เปิดเผยว่ามีคนนำลูกปัดโบราณยุคธวารวดี
อายุห้าร้อยถึงหนึ่งพันปีเนี่ย
นำมาให้แล้วก็บอกว่าให้นำกลับมาไว้ที่วัด
เนื่องจากพื้นที่วัดเคยเป็นดินแดนในยุคนั้น
เพราะเป็นพื้นที่ของเขาซึ่งเป็นวันเดียว
กับที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพดวงไฟปริ

ทางวิทยาศาสตร์อาตมามองดูถ้าเป็นแสงไฟ
ถ้าเป็นแสงไฟมันจะต้องมีลำแสงออกมาจาก
กล้องจากกระบอกไฟฉายก็จะต้องมีลำแสงออกมา

ถ้าเราดูตามภาพวงตามวงจรปิด
ถ้าจะน้ำหยดตามกระจกก็จะต้องไหลเฉพาะแค่หน้าจอใช่ไหมหน้าจอวงจร
จะลอยขึ้นลอยลงกิ้งไปกิ้งมาอย่างนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้
ถ้าว่ากล้องมีปัญหาอัตมาก็รีเทสแล้วปัจจุบันก็ยังใช้ได้เหมือนดีเหมือนเดิม
มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วส่วน เทียบเคียงทางวิทยาศาสตร์ กับทางไสยศาสตร์
อาตมาแต่งกันห้าไปรับปุ๊บกลับมาก็ หาย หายไปดวงไฟนั้นหายไป
ประมาณหกทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าประมาณนี้
ถ้าตีภาษาความทางความพระพุทธศาสนามันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ตมาก็คิดยังไงก็ไม่ได้ไปเผยแพร่ที่ไหน
ก็เก็บภาพนี้ไว้ตั้งกี่เดือนโยมว่า
จนลูกศิษย์ลูกหามาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เราก็เลยให้ดูชมภาพ
หลักของพระพุทธศาสนาบอกว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมันก็เป็นเรื่องของธรรมดา
เราก็เลยมองเรื่องเหล่านี้เป็นธรรมดา
ไม่อย่างนั้นอัตมาถ้าว่าเป็นเรื่องคุณวิเศษอะไรทั้งหลายแหล่ ครับ
อาตมาก็ต้องเอาคลิปนี้ลงไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้ว
เราลองไปถามมุมมองชาวบ้านนะคะก็มีทั้งที่เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ
แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นตรงกันก็คือไม่กลัวนะคะ
โดยบอกว่าถ้าเป็นสิ่งลี้ลับจริงก็ไม่กลัวหรอก
ชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับประตูซุ้มที่พบดวงไฟ
เขาก็มีการจับกลุ่มคุยกันวิเคราะห์กันว่า
มุมแรกบางคนบอกว่าเป็นแสงไฟคนส่องกบหรือเปล่า

แต่ก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะเป็นไฟอะไรไปได้บ้าง
ไม่รู้ว่าแสงอะไรนะยายไม่เคยเจอเลยแบบนี้
ไม่รู้คือดวงอะไรยายก็ไม่รู้ว่าดวงอะไรนะ
แต่ไม่เคยเห็นเชื่อ
เพราะตั้งแต่มาอยู่นี่ไม่เคยเห็นเลย
เพราะวันพระไม่ไม่ใช่เป็นแสงประหลาด
เข้าใจว่าเขาส่องข้างในนอกวิหารคด
ถึงจะเห็นไง อันนี้ไม่ใช่พอเข้ามาในวิหารคดแล้ว
ก็เดินกลับไปไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่ใช่ไฟส่องกบจ้ะ จ้ะ คิดว่าไม่ใช่ไฟส่องกบแล้ว น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์

จะพิสูจน์ให้ได้ว่ามันคือแสงไฟหรือคือแสงอะไรกันแน่
ตั้งกล้องเอาไว้หน้าวัดเลยค่ะช่วงกลางคืน
หลังวันพระหนึ่งวันปรากฏว่า
วิเคราะห์กันว่าไอ้ดวงไฟที่ว่าเนี่ยลักษณะมันก็
คล้ายกับลูกปัดที่เจ้าอาวาสเอามาให้ดูอยู่เหมือนกัน
นะโดยเฉพาะช่วงที่ดวงไฟมันลอยละล่องลงมา
ตกอยู่ที่พื้นถนนอะครับลักษณะมันคล้ายคล้ายกันเลยนี่ตรงนี้
เลยนะฮะอ่าทีมข่าวเราเลยบอกงั้นเดี๋ยวมาทำการทดลองกันหน่อย
ดีกว่าครับเอาไฟฉายที่สามารถส่องได้ในระยะไกลค่ะ
ลองมาเทียบเคียงจำลองให้เห็นลักษณะคล้ายดวงไฟที่ปรากฏว่ามันจะเป็น
ฉายแบบระยะไกลไหม พอลองส่องดูแล้วเนี่ย
ลักษณะก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่อืมมีไหมมีภาพเทียบไหม
อันนี้คือไฟแบบเหมือนเป็นไฟฉายส่องระยะไกลนะคะเนี่ย
ลักษณะต่างกันครับกับดวงไฟฝั่งขวาที่ถ่ายได้เนอะ
ทีนี้งั้นเอาใหม่ ถ้าเขาลอยก็น่าจะเหมือนพวกโคมลอยอะไรหรือเปล่า
ปลิวปลิวตามลม มันเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่า
ไม่เหมือนแสงไฟที่มันยิงขึ้นไป ใช่ทีนี้ลองอีกทีซิ
คราวนี้ลองเอากล้องวีดีโอบันทึกภาพถ่ายลูกปัดจากโทรศัพท์อีกชั้นหนึ่ง ครับ
ปรากฏว่าแสงไฟส่องสะท้อนกับลูกปัด คล้ายดวงไฟที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลยนะ

คือถ้ามีมีภาพแบบนี้แต่ว่าเอาลูกปัดมาแล้วก็
ฉายไฟให้ขึ้นไปที่หน้าจอของภาพอย่างเงี้หรอ ใช่เขาบอกว่ามันเหมือนเลย
แสงมันเป็นแสงที่สะท้อนสองชั้นต่อกันมาไงจากกล้องและจากมือถืออีกที
ลอยอยู่ในพื้นที่จริงแต่เป็นการสะท้อนต่ออีก
ใช่เป็นไฟสะท้อนไฟแบบนั้นนะคะแล้วก็ทดลองเอาบางไฟบนหัว
วางบนไฟหัวกล้องก็ใกล้เคียงอีกเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ไปถามอาจารย์ออสดีกว่า รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะคะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่าแสงประหลาดในคลิปนี้นะ
ถ้าเจ้าของโพสต์เอามือถือไปถ่ายจากภาพวงจรปิด
เป็นไปได้ว่าแสงประหลาดในกล้องคือแมลงที่บินอยู่หน้ากล้อง
เพราะเวลาเหตุการณ์ที่มันเกิดช่วงกลางคืนเนี่ย
กล้องวงจรปิดมันจะมีแสงอินฟราเรดค่ะ
ทำให้ช่วงเวลากลางคืนเวลามีแมลงบินผ่านหน้ากล้อง
มันจะมากระทบกับแสงอินฟราเรดแล้วก็จะปรากฏเป็นแสงประหลาดแบบนี้ได้
ครับ อ่า
แสงที่เห็นเนี่ยเป็นการถ่ายจากหน้าจอนะครับ
อาจารย์ออสสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหน้าจอกล้องวงจรปิด นะครับ
แล้วก็มีลักษณะเป็นจุดสีขาววิ่งไปวิ่งมานะครับ
ก็เลยทำให้มีคนจินตนาการว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ
เป็นพูดผีปีศาจเป็นวิญญาณนะครับ
เหตุการณ์ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นใน กล้องตอนกลางคืน
เขาเรียกว่ากล้องที่ถ่ายเป็นระบบอินฟาเลส
มันจะมีตัวรังสีอินฟาเลสที่ยิงออกไป
แล้วถ้ามีแมลงมารบกวนที่หน้ากล้อง
มันจะสะท้อนกลับและเป็นจุดสีขาวเหมือนลักษณะนี้
ก็มีคำอธิบายทั้งสองแบบแต่ว่าก็ยังหาคำตอบที่ชัดเจนจริงไม่ได้